ตอนนี้หลังจากที่คลายล็อกล็อตแรกไปแล้วเนี่ยนะคะ
สถานที่ก็เปิดกลับมาเปิดให้บริการค่ะ
แล้วบางสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเขาก็เริ่มเปิดแล้วนะ
ให้คนเข้ามากราบไหว้ขอพรค่ะ
บางคนอาจจะยังไม่กล้าไปนะกล้ากลัวอยู่
ไม่เป็นไรค่ะเตรียมปากกากระดาษและความจำ
เราจะพาคุณไปจุดนี้ไม่ไปไม่ได้นะคะ
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะกลับมาคึกคักอีกแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ที่แห่งนี้เขาบอกว่า
ทุกคนที่จะเข้ามาต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
นางธัญชนสาววันดีอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวปฐุมธานีเป็นหนึ่ง
ในคนที่เดินทางไปที่จุดนี้นะคะบอกว่าก็มาครั้งที่เนี่ย
ครั้งที่สองแล้วครั้งแรกได้โชคได้ลาบกลับไป
ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจเอาน้ำแดงกับพวงมาลัยมาแก้บนค่ะแล้วก็ขอเลข
กลับไปเสี่ยงทายเพิ่มเติมอีกเลยแล้วก็สิ่งที่เธอเสี่ยงทายได้จากเซียมซีนะคะ
หนึ่งครั้งเธอได้เลขเจ็ดกับเลขห้าไปค่ะอีกหนึ่งคนแล้วกันค่ะ
นางสาวสุรนันฉิมสิริชาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บอกว่ามาที่นี่ห้าครั้งแล้วถูกรางวัลไปสองครั้งจากตัวเลขในอ่างน้ำมนต์
สีแดงแดงนี่แหละซึ่งเลขมันก็ไปตรงกับเลขท้าย
ที่ปรากฏอยู่บนประทัดที่เธอจุดแก้บนไปด้วยเนี่ยค่ะ
เธอบอกอีกว่างวดนี้เธอจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ
รองวดนี้มานานอะสามงวดเนอะที่งดไปอะ
งวดที่งดอะ รู้สึกว่าจะ มีห้ามีแปดหรือเปล่าจำไม่ได้นะ
ก็ซื้อห้าแปดแปดห้าไว้หลายใบ
นอกจากนี้ทางอาจารย์ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณยังบอกนะคะว่าเรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยมันก็แล้ว
แต่คนที่มาขอเนี่ยบางคนก็มีโชคบางคนก็ไม่มีโชคค่ะ
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะว่าตัวเลขที่คุณพี่ผู้หญิงพูดมาสักครู่
ยังไงอีกคะเอิญมากมันมาตรงกับที่นี่เลยอะ